มีเหตุเศร้าเกิดขึ้นกับเด็กผู้ชายอายุแค่ห้าขวบเท่านั้นเอง
คือน้องเขาเป็นคนจังหวัดพิจิตรนะคะเขาเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัวกับคุณแม่
แล้วก็ไปเจอพ่อที่นั่นไปอยู่โรงแรมที่หัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วปรากฏว่าแม่เนี่ยไปนั่งที่ล็อบบี้ตัวลูกที่เป็นเด็กชายวัยห้าขวบอยู่ในห้องนอน
กับพ่อแต่พ่ออาบน้ำอยู่ในห้องน้ำแล้วเด็กก็สนตามภาษาเด็กอะค่ะ
เปิดประตูห้องออกมาแล้วก็เปิดประตูทางหนีไฟ
ประตูทางหนีไฟพอเปิดไปปุ๊บพอออกไปพอประตูปิดมันกลับเข้ามาไม่ได้ไง
มันเป็นระบบเซฟตี้เพื่อให้เวลาเกิดไฟไหม้ด้านใน
แล้วคนหนีออกไปข้างนอกเนี่ยไฟกับควันมันจะไม่ออก
ไม่ดันออกไปเนี่ยค่ะทีนี้พอเด็กออกไปกลับเข้ามาไม่ได้เด็กก็เดินลงมา
เขาอยู่ชั้นแปดนะเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาเรื่อยสุดท้ายตกลงมาจากโรงแรมเสียชีวิตนะคะ
คงพยายามหาทางออก หาทางที่จะกลับเข้ามาด้านในฮะ ใช่
ทีนี้ก็ต้อง ก็ต้องตรวจสอบกับทางบันไดหนีไฟของโรงแรมอะว่ามัน มีจังหวะไหนยังไงที่อืม ครับ
ทำไมมันเดินมาแล้วมันลงไม่ถึงสุดทางเหรอไม่ถึงชั้นหนึ่งเหรอ
หรือมันมีจังหวะตรงไหนที่มันจะร่วงลงมาได้
คือบันไดหนีไฟพอออกไปแล้วเนี่ยมันบังคับอยู่แล้ว

คุณไม่อยู่ล่างสุดคุณก็ต้องขึ้นไปบนสุด
มันถึงจะมีประตูที่มันจะออกไปสู่ภายนอกได้

แต่ทีนี้น้องไปร่วงตรงไหนตรงระหว่างชั้นหกใช่ไหม

ตำรวจสพหัดใหญ่เจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน

โรงแรมนี้อยู่ริมถนนนิพัฒน์อุทิศสามอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ก็เด็กผู้ชายห้าขวบตกลงมาจากโรงแรมเสียชีวิตนะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็มีกองเลือดอยู่บนพื้นถนนหน้าโรงแรมล่ะค่ะ
ศพของเด็กผู้ชายผู้เสียชีวิตนำส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ไปก่อนหน้านี้
ตำรวจได้คุยกับคุณแม่ของเด็กนะคะ
นางสาวสิริพรแซ่กล้วยอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดพิจิตร
ซึ่งก็คุณแม่บอกว่าพาลูกชายกับญาติไปเที่ยวที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
นัดเจอกับสามีเป็นชาวมาเลเซียเปิดห้องสี่ห้องชั้นแปดของโรงแรมนี้ ครับ
ตัวเองกับสามีแล้วก็ลูกชายอยู่ห้อง แปดศูนย์เก้า ห้องนี้ติดกับบันไดหนีไฟพอดีค่ะ อืม
ช่วงจังหวะเกิดเหตุแม่บอกว่าแม่ไปนั่งเล่นอยู่ที่ล็อบบี้ด้านล่าง
ลูกชายวัยห้าขวบอยู่กับสามีในห้องแต่สามีเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ
เด็กก็คงจะวิ่งเล่นซุกซนอยู่ตามภาษาเด็กก็อยู่คนเดียว
เด็กออกมาจากห้องแล้วก็ผลักประตูทางหนีไฟ
แล้วก็เข้าไปข้างหลังที่ประตูทางหนีไฟอะนะคะพอประตูปิดปุ๊บกลับเข้ามาไม่ได้แล้วไงคะ
ทีนี้เด็กก็เดินเดินลงไปอีกสองชั้นเพื่อหาทางออก
ว่าเดินลงไปเรื่อยเพื่อหาทางออกแต่ว่าไปพลัดตกจากชั้นหก
แล้วก็ตกลงมาเสียชีวิตนะ คะ Ini เราได้มา
คุณผู้ชมเราทำเป็นภาพกราฟิกค่ะจะได้เข้าใจมากขึ้น

อย่างที่บอกนะคะว่าแม่บอกว่าช่วงจังหวะเกิดเหตุ
แม่นั่งเล่นอยู่ที่ล็อบบี้ด้านล่างนะคะ
ลูกชายวัยห้าขวบอยู่กับพ่อชาวมาเลเซีย
ห้องพัก แปดศูนย์เก้า อยู่ติดกับประตูหนีไฟแบบนี้
อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำลูกชายก็เลยวิ่งเล่นแล้วเนี่ยค่ะ
ออกมาจากห้องนอนนะแล้วก็ไปเปิดประตูที่เป็นประตูหนีไฟ อืม
แล้วก็ผลักประตูออกไปปุ๊บเนี่ยกลับเข้ามาไม่ได้แล้ว
ชายคนนี้ก็พยายามจะผลักประตูกลับเข้ามาค่ะ
แต่มันเปิดไม่ได้ปิดไปแล้วมันปิดไปเลย
ย้อนกลับมาทางเดิมไม่ได้ในประตูหนีไฟแบบนี้นะคะ
น้องเขาก็ผลักออกไป พอเดินออกไปเนี่ย
ประตูปิดปั๊บกลับไปไม่ได้แบบ

แล้วเด็กห้าขวบเขาก็เอ๊ะทำยังไงดี
ก็เลยเดินลงไปเรื่อยค่ะเดินลงไปเรื่อยจนไปถึงชั้นหกนะคะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะพยายามหาทางออกอื่น
มีระเบียงเล็กยื่นออกมาจากตัวอาคาร
เป็นที่วางคอมเพรสเซอร์แอร์
คาดว่าน้องน่าจะพยายามหาทางออกอื่น

จะไม่ทราบไม่รู้ว่ามันคืออะไรมีคอมเพรสเซอร์แอร์วางอยู่

ก็เลยตกลงมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องว่าเหตุการณ์นี้

มันมีจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงตรงไหนบ้างไหม

น่าสงสารนะ น่าเศร้ามากนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้